ที่สระบุรีกันค่ะคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบหกมกราคม
มันเกิดจากความหัวร้อนเกิดจากการใช้รถใช้ถนนที่อาจจะไม่ค่อยมีน้ำใจกันเท่าไหร่
เอาง่ายก็ขับแข่งกันมาค่ะขับแข่งกันมาเบียดกันไป
กันมามีการเฉียวชนกันสุดท้ายถึงขั้นรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะซึ่งให้คุณผู้ชมไปดูเนี่ย นี่คือเหตุการณ์ที่ผู้ชายสี่คนค่ะ
รุมทำร้ายนายเอกวิทย์อินทรปัญญาวัยยี่สิบสี่ปี
บริเวณสนามกีฬาหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
นายเอกวิทย์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ

ทั้งสี่คนนี้กับนายเอกวิทย์เนี่ยนะขับรถกันมาคนละคันนะคะ
ขับมาตามถนนเรียบคลองระพีพัฒน์ในอำเภอหนองแคร์
แต่ว่าในช่วงจังหวะที่ขับกันมาเนี่ย
มันมีการขับแซงมีการเร่งเครื่องควันดำใส่

ทำให้สี่คนนี้ไม่พอใจค่ะ
ขับรถไล่ตามมาจนทันรถของนายเอกวิทย์

วิ่งมารุมสกรรมกันแบบนี้ค่ะนี่ลุกแทบไม่ขึ้นเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจนำกำลังเข้าจับตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ตามหมายจับศาลจังหวัดสระบุรีได้แล้วนะคะ
ข้อหาก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส
ตรวจค้นก็เจอของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย

มีเหล็กงัดยางมีท่อพลาสติกด้วยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทั้งสี่คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ไม่มีญาติฝ่ายผู้เสียหายหรือว่าชาวบ้านติดตามสังเกตการณ์เลยนะคะ

จากนั้นก็คุมตัวไปส่งฝักขังที่ศาลจังหวัดสระบุรี
ผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพนะคะว่าร่วมกันรุมทำร้ายนายเอกวิทย์จริง

แต่ว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะโมโหหมั่นไส้ที่ขับรถปาดหน้าค่ะ
ส่วนใหญ่สาเหตุก็แค่หมั่นไส้นะ
มันคืออารมณ์ชั่ววูบจากการหมั่นไส้
จากการไม่พอใจบันดาลโทษะมันคือไม่ถูกใจ
เหมือนเด็กที่ตีกันนะฮะทะเลาะกัน

แม่หมั่นไส้ก็เป็นสาเหตุมันหลักนะ
เดี๋ยวนี้คือต้องใส่แว่นดำไปโรงเรียนไหมคะ
คือห้ามมองหน้าใครอะเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอา
อย่างที่บอกนะประเพณีนี้เขาเลิกกันไปเป็นร้อยปีแล้วนะ